ช่วงนี้มาดูที่เรื่องของประเด็นของคุณตาซาเล้งกันหน่อยนะครับ
ค่ะคือเมื่อวานนี้เนี่ยก็มีข่าวออกมาว่าคุณตาซาเล้งเนี่ย
เป็นคนรวยที่ตกยาก
เพราะว่าเมื่อก่อนนี้เคยไปหุ้นแล้วก็ทำธุรกิจศักดิ์สิทธิ์อลอย
ทีนี้พอมีข่าวไปแชร์ไปในโลกโซเชียลเนี่ยนะคะ
เราก็ต้องไปสอบถามว่าสรุปแล้วเป็นอย่างไร
ก็เลยไปถามลูกสาวของคุณตา
ลูกสาวบอกว่าเรื่องนี้เป็นการเข้าใจผิดกัน
จริงแล้วคุณพ่อไม่ได้เป็นเจ้าของเป็นแค่ลูกจ้าง
แล้วลูกสาวก็ขอโทษด้วยที่อาจจะให้ข่าวไปก่อนหน้านี้
แล้วก็ทำให้สังคมเกิดความสับสนนะคะ
คนนี้นั่นแหละนางสาววนิดามณีพันธ์ลูกสาวของคุณตาจรูนมณีพันธ์
คุณตาซาเล้งวัย แปดสิบสอง ปีที่โดนวัยรุ่นทำร้ายร่างกายเนี่ยนะคะ

เคยให้ข้อมูลเอาไว้ก่อนหน้านี้
บอกว่าก่อนยุคเศรษฐกิจฟองสบู่แตกเนี่ย
คุณพ่อได้ร่วมหุ้นประกอบธุรกิจภายใต้ชื่อศักดิ์สิทธิ์อลอย
พอปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ก็ถูกเทคโอเวอร์
หุ้นส่วนที่เหลือก็บินไปใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศ
ทีนี้ลูกสาวของคุณตาก็บอกว่า
เรื่องที่คุณพ่อเป็นเจ้าของกิจการศักดิ์สิทธิ์อลอยเนี่ย
เคยได้ฟังครอบครัวเล่าให้ฟัง
ตอนที่ตัวลูกสาวอายุสองขวบ
แล้วพอให้ข่าวไปมีการนำเสนอข่าวไปเนี่ย
ตัวลูกสาวเองก็เลยต้องการเช็คอีกทีนึง
ไปถามคุณแม่เพื่อความมั่นใจอีกครั้ง
รอบนี้แหละที่ไปถามคุณแม่คุณแม่ก็บอกว่า
พ่อเคยทำงานที่นั่นจริงนะ
แต่ไม่ถึงขั้นเป็นผู้ก่อตั้ง
ก็เป็นลูกจ้างแล้วก็ทำงานในบริษัทศักดิ์สิทธิ์อลอยนี่แหละ
ดังนั้นลูกสาวก็เลยมาขอโทษผ่านทางไทยรัฐทีวีนะคะ
ว่าให้ข้อมูลคลาดเคลื่อนไปทำให้สังคมเข้าใจผิด
ทีนี้มาดูทางด้านเจ้าของธุรกิจศักดิ์สิทธิ์อลอยตัวจริงบ้าง
ก็คือนายธนพัฒน์วัชระทิติเปรมชัย
เจ้าของกิจการศักดิ์สิทธิ์อลอยก็บอกนะคะ
บอกว่าเป็นผู้ก่อตั้งกิจการร่วมกับพี่น้องอีกสองคน

แล้วคิดว่าคุณตาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เคยทำงานมาด้วยกันก็ได้
เพราะว่าศักดิ์สิทธิ์อลอยก็มีสาขามากกว่าสิบสาขา
แต่ว่าคุณธนพัฒน์เจ้าของจำหน้าของคุณตาไม่ได้
พอมีข่าวเสนอออกไปแบบนี้นะคะ
เจ้าของศักดิ์สิทธิ์อลอยก็บอกว่าไม่ได้โกรธนะ
ไม่ได้เอาเรื่องด้วยเพราะว่าไม่ได้อยากซ้ำเติม
แล้วที่สำคัญสงสารที่คุณตาถูกทำร้ายร่างกาย
วันนี้ค่ะคุณผู้ชมช่วงประมาณบ่ายโมง
เจ้าของศักดิ์สิทธิ์อลอยบอกว่าจะเดินทางไปเยี่ยม
คุณตาซาเล้งที่โรงพยาบาลราชวิถีด้วยนะคะ
ถ้าเคยเป็นนายเป็นลูกน้องกันก็ช่วยเหลือกันได้นะ